การนี้เมื่อกี้นี้ตามหาพ่อหนีไป อันนี้มีคนตามจับได้เรื่องของรถเหมือนกัน ครับ
สภาพรถคันนี้ทำไมเป็นแบบนี้เขาระบุเอาไว้ว่าไปชนมาแล้วก็หนีลองดูค่ะ

ข้างทางเลย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ไม่ใช่แล้วคุณไม่ลงไปดูคนเจ็บเหรอคะ?
โอ้โหคุณดูสภาพรถเขาดิค่ะ โอ้โหเละเลยอะ
ก็ถ้ารถเขาเละขนาดนี้แล้วคนที่เขาไปชนนะเขาจะเป็นยังไงนะคะเนี่ย
นี่นะคะเป็นรถเก่งคันนี้คือคุณผู้ชมดูภาพจากในคลิป
เห็นเขาใส่ข้อความตัวหนังสือไว้ในคลิปไหมเขาบอกว่าชนแล้วหนี
นะพัทยาจอมเทียนใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เพจอยากดัง
แล้วบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่พลเมืองดีช่วยกันดักจับรถคันนี้เอาไว้ได้
รถเก๋งสีดำคันนี้นี่แหละค่ะเขาบอกว่าไปชนคนมาแล้วหนี
แล้วยังบอกด้วยว่ารถเก๋งฝ่าไฟแดงแล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกมาอีกทางนึงเป็นไฟเขียว
หลังจากชนเสร็จก็หนีไปเลยค่ะทีนี้ในคลิปจะเห็นว่าเมื่อกี้นอกจากคนไทยที่พูดกันว่า
พี่ไปชนเขาแล้วทำไมไม่ลงไปดูเขาทำไมถึงหนี คนช่วยกันถ่ายคลิป อืม
ในขณะที่เราก็เห็นว่ามีชาวต่างชาติคนหนึ่งเข้าไปนี่นี่นี่จังหวะนี้ ครับ
ไปถ่ายเหมือนกัน ถ่ายไว้ช่วยกันค่ะเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานนั่นเอง อ๋อ
หลายคนเห็นคลิปนี้เข้าไปชื่นชมพลเมืองดีทั้งหลายว่าดีนะที่ดักจับเอาไว้ได้
แต่เหมือนกับเขามีการสันนิษฐานเอาไว้ว่า
คนขับเมาหรือเปล่าด้วย นั่นสิ อ๋อเมาแล้วมาขับหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องตรวจสอบแล้วครับย้ำนะครับว่าขับขี่ช่วงนี้คนเริ่มเดินทางกันแล้ว
เมาไม่ขับนะครับแล้วก็ขับขี่ด้วยความไม่ประมาทนะ
ใจเขาใจเรานะครับบนท้องถนนพา